พาไปล่องแพรคุณชอบไหมที่ชุ่มชื้นแฉะที่มีน้ำน้ำ
เขาชอบแช่น้ำ ใช่ ตรงไหนมีภูวิลล่าบอกที นี่ไงภูวิลล่าธรรมชาติเลย
ล่องแพที่จังหวัดนครพนมกัน คุณผู้ชมอุ้ยดูภาพมุมสูง สวยน่าไป มากบรรยากาศดีนะที่พักเยอะเลยทีเดียว ครับนี่สวยนะ เออ อืม
อากาศร้อนแบบนี้หลายคนก็อยากจะหาที่เย็นไปเที่ยวกันแหละ
ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะล่องแพหนอง วายค่ะ เออ มันต้องแบบ นี้เที่ยว ให้สุดทุ่มไปเลยแบบนี้ยังไง เฮ้ย เฮ้ยดูเขาทิ้งตัว เอออ้อ นี่ เฮ้ย ปั้มลงไป เฮ้ย
แต่อย่างนี้ให้ได้ดูกันเนี่ยนะคือถ้าใครว่ายน้ำเป็นอะไรเป็นก็โอเคแหละแต่เป็นไปได้นะสวมใส่ ร่วมชูชีพดีกว่า เสื้อชูชีพ
เสื้อชูชีพเสื้อชูชีพ คือเวลาขึ้นแพร่ต้องสวมใส่อยู่แล้วนะ เออนะคะแต่ว่าจะเล่นน้ำก็ดูเอาตามความเหมาะสมแล้วกันนะ
คือบอกพี่กัดก่อนนะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตำบลฝั่งแดงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ
ช่วงนี้หลายพื้นที่ก็เริ่มคลี่คลายมาตรการนะคะแต่ว่าก็ยังคุมเข้มเรื่องของความปลอดภัยแหละ
ตรงไหนเขาจัดได้เขาก็จัดให้มีการท่องเที่ยวกันแบบนี้ก็เลยเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันมากมายนะคะ
คนในพื้นที่เองก็ดีอกดีใจไงได้เปิดพื้นที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวก็มีรายได้มาจากการที่คนมาเที่ยวกันเยอะ
โดยการล่องแพรหนองหวายเนี่ยเป็นการเที่ยวแบบอนุรักษ์ธรรมชาติชาวบ้านร่วมกับภาครัฐจัดสร้างขึ้นมานะ
เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวส่งเสริมรายได้ให้กับคนในชุมชน คนที่มาที่เที่ยวนี้นะคะก็จะได้สูดอากาศบริสุทธิ์
ล่องแพชมวิวสองข้างทางทานอาหารอร่อยที่มาจากแม่น้ำปลาแม่น้องแม่น้ำพวกนี้สดๆใหม่ๆแล้วก็นี่เลย
กระโดดน้ำเล่นยังไงคุณชนะเขาใส่เสื้อชูชีพด้วยนะคะซึ่งที่แห่งนี้เขามีสิ่งอำนวยความสะดวกรองรับไว้หมดแล้วคุณไม่ต้องห่วงเลย
จ่ายเพียงแค่อัตราแพร่เท่านั้นเองค่าบริการแพร่ชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบบาท
ชั่วโมงแรกนะส่วนชั่วโมงถัดไปชั่วโมงละร้อย
แต่ถ้าจะเหมาทั้งวันนะคุณชนะ หนึ่งพันห้าสิบบาทเท่านั้น เฮ้ย
เดียวเออได้หมดเลยอะนะคะพันห้าสิบบาทคุณล่องไปเลยทั้งวี่ทั้งวันนะคะ
ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวที่ทำให้นักท่องเที่ยวได้มีความสุขมีรอยยิ้ม
ชาวบ้านก็ลืมตาอ้าปากได้ มันสวยมากแล้วดูสวยมาก
น้ำเขาแบบมันสีแบบน่าเล่นอะ ใช่น้ำสีสวยเนาะ ค่ะ
มีโอกาสไปเที่ยวกันได้เลยเนาะ แล้วบนแพร่อย่างนี้นะสั่งส้มตำมานะ
ลาบมานะไก่ย่างนะ โอ้ยกุ้งเต้นเออเออเออ ปลาปลาปลาแม่น้ำ
มีไหมอยากรู้อะ มันต้องมีอยู่แล้วเมนูพวกนี้
เคยเคยได้ไหมไปนั่งอยู่แถวแบบริมน้ำแล้วโอ้โหกุ้งเต้นนี่
เต้นกันสนุกอะ เต้นทั้งกุ้งเต้นทั้งคนอะ แต่ว่าเตือนนะ
ถ้าไปเที่ยวร่องแพ้แบบนี้ดังวังเด็กด้วย ต้องใส่ต้องใส่นะ
ใช่ใส่เสื้อชูชีพแล้วก็ระวังเด็กด้วยค่ะ